เพราะว่าล่าสุดดูเหมือนว่าตามโปรแกรมเนี่ย

แต่ดูเหมือนว่าจะมีบางสโมสร

คือวันนี้เขาบอกว่า ห้าสิบสาม สโมสรก็อยากจะให้เลื่อน
หลังจากที่การเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลนั้นเสร็จ
อยากให้มีการแข่งหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวติดตามเหตุผลกันหน่อยครับ
ก็มีข่าวนะครับวันนี้แกนนำที่มาแถลงข่าวก็คือ
คุณสุวิทย์พิพัฒน์วิลัยกุลประธานสโมสรอุดรธานี
ก็เป็นหนึ่งในสภากรรมการของทีมท่านสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
ผู้สมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็เป็นตัวแทนห้าสิบสามสโมสรจากหลีกภูมิภาค
เขาบอกว่าอยากจะขอเลื่อนการแข่งขันจากเดิม
ก็คือวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์

คือเป็นวันวาเลนไทยแต่ตอนนี้เขาจะเปิดเร็วขึ้น
เนื่องจากว่าเขามีเหตุผลนะครับว่า

ไม่ต้องการเรื่องของการเลือกตั้งในสมาคมฟุตบอล

สำหรับทีมที่เดินทางมาเรียกร้องสิทธิ์ในครั้งนี้

ก็จะมีเมืองกาลยูเนเต็ดที่ไม่ได้แข่งในปีที่แล้ว

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการประท้วงไม่แข่งขันในเกมที่เหลือ

ได้นำสิทธิ์ไปเปิดบริษัททำสโมสรใหม่ไปแล้ว

นายสุวิทย์ได้กล่าวต่ออีกนะครับว่า

เริ่มประมาณวันที่สิบสี่อย่างที่คุณวรบัตร

และตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมปีนี้ถึงเลื่อนมา

ในเวลาสิบนาฬิกาจะมีนายสวิทย์
เป็นตัวแทนของ ห้าสิบสาม สโมสรนะครับ

ยื่นเรื่องให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยต่อไปนะครับ

คือรักษาการประธานบริษัทหลีกภูมิภาค
มีการโพสต์บอกได้ว่ามีการพูดคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้ว

เข้าใจว่าทำไมถึงมีการออกมาเรียกร้องสิทธิ์แบบนี้

จะได้สิทธิ์ไปแข่งขันในการทัวร์ที่ต่างประเทศ

มีสิทธิ์ให้ไปเตรียมทีมก่อนที่จะเลื่อนชั้นขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่ง

ลีกดิวิชั่นสองจะได้เปิดฤดูการในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์หรือเปล่านะ